ช่วงนี้การเมืองไทยคึกคักนะคะ หลายพรรคตอนนี้เริ่มขยับ
แล้วก็มีการเปิดตัวกันอย่างต่อเนื่องแล้วล่าสุดคือพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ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
แต่ที่แน่ก็คือพักนี้จะยังคงสนับสนุนพักพลังประชารัฐแน่นอนนะคะ
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ก็แล้วกันถ้าหากว่าพลังประชารัฐมีปัญหา
ชัดเจนค่ะว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อไป
แล้วก็มีรายงานว่าพักรวมไทยสร้างชาตินอกจากจะมีรัมโบอีสานเป็นคนขับเคลื่อนแล้วเนี่ย
มีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคอยให้การสนับสนุนด้วยนะคะ
ส่วนวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องการตั้งพรรคสำรอง
เพื่อสนับสนุนให้ตัวเองเป็นนายกอีกหนึ่งสมัย
ก็บอกแค่ว่ามันก็เรื่องพักการเมืองของเขา
ก็เห็นตั้งกันมาเป็นร้อยพักแล้วนี่
ส่วนเพจลุงตู่วิ่งสู้ฟัดที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลค่ะ
มีการโพสต์ภาพนายกภาพนี้เขียนข้อความว่า
สวัสดีครับ รวมไทยสร้างชาติชื่อนี้จะจารึกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยหน้านะจ๊ะ
พี่น้องประชาชนครับแฮชแท็กลุงตู่อยู่ไหนเราจะอยู่นั่นครับ